หัวไว้แบบนี้ตายแทนลูกน้อง
พ่อค้าตกบ่อมะม่วงดองจมน้ำดองมะม่วงจนเสียชีวิต
เขาเป็นเจ้าของธุรกิจบ่อมะม่วงดองค่ะคุณผู้ชม
แล้วอยู่ที่ชัยภูมิลูกน้องเนี่ยจะลงไปตักมะม่วงดอง
มันอยู่ก้นบ่อแล้วมันจะหมดบ่อแล้วค่ะ
แล้วทีนี้กลิ่นมันแรงมากที่มันแรงเพราะมันก็มีส่วนประกอบเยอะ

แล้วทีนี้ลูกน้องเหมือนจะเป็นลม
เจ้าของเนี่ยจะลงไปช่วยท้ายที่สุดเสียชีวิตแทนลูกน้องนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยก็เดินทางเลย
ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านทรัพย์พวัย
ที่ตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
เป็นที่ตั้งโรงงานมะม่วงดองนะคะ
โดยเจ้าของโรงงานคือนายประดับดมดวงเด่น

เมื่อคืนก่อนก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นคนงานคือในเสริมกำลังจะลงไปตักมะม่วงดองในบ่อ
แล้วเจ้าของคือนายประดับเห็นว่าเออลูกน้องเนี่ยจะเป็นลมหน้ามืดแล้ว

ท้ายที่สุดแล้วคนที่ลงไปช่วยนี่แหละหน้ามืด
แล้วก็ร่วงลงไปในเบาะเลยนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ภาพนี้เนี่ยนะคะสะเทือนใจจริง
คือพอคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราไปถึง
ก็ให้คนงานที่เฝ้าบ่อพาไปดูจุดที่เกิดเหตุหน่อย
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมแค่ลองเปิดฝาบ่อออกเนี่ยนะคะ

มันเป็นกลิ่นแบบเปรี้ยวฉุนจมูก
เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเดินไปใกล้กว่านั้น
อยู่ข้างบนไม่ได้ลงไปข้างล่างเหมือนคนงาน
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าโอ๊ยก็ไม่ไหวแล้วจะหายใจไม่ออกแล้ว
อย่างที่บอกค่ะส่วนประกอบในเบาะดองมันก็เยอะไง
พวกเกลือปูนขาวสารสมผงกระบูดน้ำพวกนี้
แล้วมันหมักดองอยู่ใช้ระยะเวลา

บ่อตรงนี้เนี่ยนะคะลักษณะบ่ออธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
เป็นบ่อกว้างประมาณสามคูณสามเมตรนะคะ
แล้วก็แค่ปากบ่อมันแคบไง
มันแค่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
ยาว ร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
สรุปง่ายคือปากปากบ่อเนี่ยแคบ
แล้วลงไปเนี่ยมันก็จะกว้าง ครับ
ซึ่งแต่ละบ่อเนี่ยนะเขาก็จะมีฝาเนี่ยปิดเอาไว้ไม่ให้กลิ่นเนี่ยมันขึ้นมา ระดับความลึก อืมครับ
ระดับความลึกดูกันหน่อยจากทีมกราฟิกที่เราทำมาเนี่ยนะคะ ครับ

แล้วเวลาที่ดองมะม่วงเนี่ยคุณผู้ชมเห็นด้านในนะ
มันก็จะมีน้ำแล้วก็มีมะม่วงดองมีส่วนประกอบต่างดองอยู่
ระดับน้ำมันจะประมาณสองเมตรครึ่ง
แล้วจะเหลือพื้นที่ว่างประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร
แต่ว่าบ่อที่เกิดเหตุเนี่ยคือมันตักออกไปเยอะแล้ว
เอาไปขายเยอะแล้วเอาไปแพ็คเยอะแล้ว
มันก็เลยเหลือมะม่วงดองอยู่ระดับน้ำมันประมาณสักสามสิบเซนติเมตร
ที่เหลือเนี่ยเป็นพื้นที่ว่างแต่อากาศตรงนั้นเนี่ยนะคุณมันก็กลิ่นมันก็แรงมากเลย
ตลบอบอวนไปด้วยก๊าซไข่เน่า
อะไรนะฮะแล้วก็ก๊าซที่ใช้ในการดองมะม่วงเนี่ยนะครับอีกอย่างบ่อลึกลงไป
พอตกลงไปขึ้นไม่ได้แล้วก็ผู้เสียชีวิตเป็นคนรูปร่างใหญ่
ตอนนั้นลูกน้องก็พยายามที่จะช่วยแล้วนะแต่ช่วยขึ้นมาไม่ได้นะครับ
บ่อสำหรับดองมะม่วงแห่งนี้นะครับมีทั้งหมดถึง ยี่สิบสี่ บ่อ
ส่วนบ่อที่มีคนเสียชีวิตนั้นจะเป็นบ่อที่ยี่สิบ
บ่อนี้มีระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีในการหมักแล้วนะครับ

เพราะมะม่วงที่ดองยังตักขึ้นมาไม่หมด
อย่างที่คุณอริยาบอกฮะเหลือก้นบ่อแล้วนะครับ
วันเกิดเหตุนายประดับพร้อมลูกน้องสองคน
คือนายประกอบกับนายเสริมกำลังตักมะม่วงเพื่อจะนำไปขาย
ลูกน้องชื่อเสริมต้องลงบันไดไปตักด้านล่างเกือบถึงก้นบ่อ
เพราะบ่อนี้มันคือใกล้จะหมดแล้วมันอยู่ลึกแล้ว
มีน้ำดองสูง สามสิบ เซนติเมตร
ไม่นานครับเกิดอาการหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม

จากนั้นเองนายประดับก็ลงไปช่วยนายประกอบ
นายประกอบก็รอรับก็ลงไปช่วยนะนายประกอบรอรับ

คือนายเสริมเนี่ยคนที่ลงไปที่บ่อคนแรกนะครับ
นายประดับผู้เสียชีวิตลงไปช่วย
และให้นายประกอบอยู่ข้างบนคอยช่วยดึงขึ้นมา
และเสร็จแล้วก็ดึงนายเสริมขึ้นมาได้
แต่นายประดับครับกลับมีอาการหน้ามืดแทน
เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบเหมือนชีวิตแลกชีวิตเลยคุณ
นายเสริมรอดชีวิตมาได้
นายประดับตกลงไปบ่อนะครับตกลงไปบ่อ
และนายประดับเป็นคนรูปร่างใหญ่ด้วยนะครับ
ลูกน้องเองต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มูลที่สว่างคุณธรรมสถานชัยภูมิ
ให้มาช่วยนำร่างของนายประดับขึ้นมา
แล้วเชื่อไหมฮะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึง
เพื่อค้นหาผู้ที่ติดอยู่ข้างใน

พบร่างของผู้เสียชีวิต

คือร่างจมลงไปด้วยนะฮะ

หลังจากที่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวได้เห็นสภาพบ่อไปดูมาแล้ว
มันเป็นยังไงไปพิสูจน์กลิ่นมาแล้ว
ทีนี้ค่ะคุณกิติศักดิ์ก็เดินทางไปหาในเสริม
ในเสริมเนี่ยคือคนงานคนแรกที่ลงไปในบ่อแล้วมีท่าทีจะเป็นลม
จนเจ้าของคือนายประดับไปช่วยเนี่ยนะคะ
คือไปถึงบ้านในเสริมเลยค่ะที่บ้านดอนกุตโพ
ที่ตำบลดอนตะลินที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็ไปสอบถามมาแหละว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ในเสริมก็เล่าให้ฟังค่ะเดี๋ยวไปฟังในเสริมเขาเล่ากันหน่อยนะคะ พอลุงลงไปแล้วจะไปเก็บลูกมะม่วง พอก้มลงแล้วมัน ขึ้นมาอย่างนี้ เออคนนั้นเห็นท่า ขึ้นเลย
อย่างนี้ก็ลงไปช่วยลงไปช่วยก่อน แล้วพี่ประกอบเขาได้ลงไปช่วยด้วยไหมครับผม ผม
ผมขึ้นมาแล้วพี่ประกอบลงไปนิดนึง แต่มัน อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้
ไม่มีอากาศหายใจก็เรียกโปรตึก กว่าจะมาก็นานโขเหมือนกันเลย

ไม่ได้ใส่เลยก็ลงไปถอดเสื้อผ้าลงไปเลย
แต่บ่อนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน มันจะเกิดสะสมนานหรือเปล่าก็ไม่รู้

แต่คุณลุง คุณพี่ ทำไหม ก็ทำเหมือนกันบางครั้งแต่ครั้งนี้มัน เวลามันจวนเกินไป มันเลย

คือในเสริมที่เล่าให้ฟังนะคะแค่ตอนแรกที่ในเสริมก้มลงไปจะเก็บมะม่วงดองที่มันอยู่ก้นบ่อเนี่ย
ก็หน้ามืดวิงเวียนตาผ้ามัวมองไม่เห็นแล้วอะค่ะพอเจ้านายเห็นก็จะลงไปช่วย
แต่พอลงไปช่วยแล้วกลับไม่ได้ตามขึ้นมาแล้วก็มีเหตุการณ์อย่างที่เรารายงานไปเนี่ยนะคะ
คือเสียชีวิตตอนนี้เนี่ยญาติญาติก็นำศพนายประดับเนี่ย
ไปประกอบพิธีตามศาสนาที่บ้านในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็ไม่ได้ส่งไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมแต่อย่างใด
เพราะว่าญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิต
ผมก็ดูข้อมูลที่เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดองอาหารนะครับ
ว่าจะเป็นมะม่วงดองกระเทียมดองผักกาดดองต่าง

ปัจจุบันเนี่ยมักจะมีการเติมสารเคมีเช่นสารกันบูดลงไปด้วยนะครับ
เพื่อให้สามารถเก็บรักษาอาหารที่หมักดองนี้ไว้ได้นานนะครับ
สารกันบูดที่เป็นสารยอดฮิตที่ใช้กันก็กรดเบนโซอิก กรดซอบิก กรดโปรปิโอนิก กรดอะซิติกนะครับ
แล้วก็สารกันบูดเหล่านี้ถ้าหมักดองด้วยระยะเวลาที่ไม่เหมาะสม
อาจจะเป็นอันตรายและเป็นสารตกค้างได้นะครับ
รวมถึงก็จะมีพอหมักดองแล้วมันจะเกิดเป็นเหมือนก๊าซไข่เน่านะครับ
และในบ่อที่ผู้เสียชีวิตลงไปมันมีก๊าซไข่เน่าทั้งนั้นเลย
คือความจริงเราพูดถึงเรื่องพวกมะม่วงดองอะไรอย่างนี้เราเห็นเวลาที่มันใส่ถุงแล้วเราก็เปรี้ยวปากเนอะ
แต่พอฟังการเล่าข่าวเนี่ยบอกว่าบ่อนี้มันหมักดองมาปีถึงสองปีแล้ว
รู้สึกว่าเอ๊ะต่อไป อยากให้หน่วยงาน
เข้าไปตรวจการสร้างบ่อแบบนี้ด้วยนะ
เพราะดูแล้วเรื่องของสุขอนามัยด้วยนะครับ